อีกตัวหนึ่งก็มีนิสัยก้าวร้าวนะครับ แต่สุนัขผอมมากครับผม

ตอนนี้ก็คืออาหารให้น้องกินแล้วนะครับ
ผอมที่สุดตั้งแต่เคยเห็นมาพิษบู

อยากจะให้คุณผู้ชมได้เห็นคุณวรพร นะครับ
เมื่อกี้นี้โอ้โหโอ้โหโอ้โหอย่างที่อย่างที่เธอบอกไม่เคยเห็นใช่ไหมพี่
ปกติมันจะตันจะเป็นหมาแข็งแรงคนเลี้ยง
นี่เมื่อก่อนมันเป็นพิษบูเหรอวะเนี่ยนะฮะผอมขนาดนี้
แต่ยังยังมีความแบบดุอยู่นะ ยังมันยังเห่ามันยังอะไรอยู่นะ ครับฮะ
นายสุบินดวงแก้วหรือว่าคุณต้นเจ้าของคลิปเนี่ย
เล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่าได้รับแจ้งจากคุณมาร์คพิทบู
ว่าไปช่วยหน่อยได้ไหมมันมีพิษบูสองตัว
ชื่อแคทเทอลีนกับธอมนะอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งที่แกลงระยองครับ
พอไปถึงไปเจอโอ้โหมันผอมมันโซผอมติดกระดูกอะ
คาดว่ามันคงไม่ได้กินข้าวมาเป็นเดือนแล้ว
แต่มันยังกินน้ำอยู่ไงมันเลยยังรอด
โซ่ที่ล่ามกับเสามันก็สั้น สั้นแล้วเป็นไงอะ
สั้นแล้วมันก้มลงไปกินข้าวไม่ได้ไงครับคุณผู้ชมครับ
ส่วนสาเหตุเนี่ยที่มันผอมขนาดนี้เนี่ย น่าจะมาจากเจ้าของไม่ได้ให้อาหาร
เนื่องจากเจ้าของตัวจริงนี่ หนุ่มสาวที่รักกัน
แล้วก็มีหมาเป็นพยานรักคุณดูข่าวนี้หน่อย อืม
พอรักกันนะก็ไม่มีปัญหาก็ช่วยกันเลี้ยงหมา
คราวนี้พอมีปัญหากันนะครับ
ก็ผู้ชายก็ออกจากบ้านหลังนี้ไป
ส่วนผู้หญิงก็ไม่กล้าให้อาหารเพราะกลัวถูกกัด
นี่ไง มันก็เลยเป็นสภาพเช่นนี้ครับ
หลังจากช่วยมาแล้วเนี่ยคุณต้นก็พาสองตัวนี้ไปดูแลต่อ

ระหว่างนี้คุณต้นประกาศหาเจ้าของใหม่นะครับ

แต่มีข้อแม้เน้นคนระยอง
เน้นคนระยองนะเผื่อจะได้ไปมาหาสู่ไปเยี่ยมมันด้วย นะครับ ค่ะ
แล้วก็ต้องมีประสบการณ์นะการเลี้ยงพิษบูมาก่อนด้วยนะครับ
จริงๆหมาอาจจะได้กินแค่น้ำ

ก็คือว่าถ้าหมาไม่ได้กินอาหารเนี่ย
โอเคหมามันยังอดได้

ถ้าเป็นสุนัขสายพันธุ์อื่นเนี่ยคงตายไปแล้ว
เขามีความอดทนค่อนข้างสูง
หลักเลยคือน้องมีอาการกระหายน้ำ

เขาไม่ต้องการอะไรแล้วเขาต้องการอาหารอย่างเดียวเลยเขาถึง
เขาถึงยอมให้เราเข้าไปหาถึงตัว

บอกให้ คุณผู้ ชมที่รักหมา กับคุณวราพรน้ำเ พราะว่าถ้าถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ย
ก็สบายใจหน่อยมันดีขึ้นตามลำดับแล้วนะ
แต่ก็ต้องให้มันกินพวกอาหารบำรุงไปสักพักหนึ่ง

แคทเทอลีน มี เจ้าของ ใหม่รับ ไปดูแล แล้วก็ผมเลย เลือกให้ พี่เก่ง ไปนะครับเพราะว่าพี่เก่งมี
ส่วนธอมล่ะธอมก็ยังอยู่ในความดูแลของพี่ต้นต่อไป
ในที่สุดแคทเธอรีนก็ต้องจากทอมไป

ก็ดีขึ้นแล้วได้กินอะไรบ้างแล้วนะคะ จากเรื่อง